ว้าวเก๋ไหมล่ะ ปูนปูนจึกกระชักจึกกระชักปูนปูน เก๋มาก
ดูแบบชิลอะไรอย่างนี้เลยเนาะร้านที่เห็นอยู่นี่นะคะ
ชื่อว่าร้านณปฐุมคาเฟ่นะคะเขาตั้งอยู่ริมถนนสามสี่เจ็ด
ใกล้กับแยกเทคโนปฐุมธานีนะอยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง
จังหวัดปฐุมธานีและที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ
ปฐุมธานีเลยก็ว่าได้คุณวีรยุทธ์คงทองนะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของร้านค่ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีบรรยากาศธรรมชาติของทุ่งนาและก็ดงตาน
คุณเห็นต้นตานไหม เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เลยนะ เห็นครับ
ช่างภาพทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นหรืออะไรต่างเนี่ย
เขามักจะมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกตรงบริเวณดงตานตรงนี้
นี่แหละนะคะเขาก็เลยแบบว่าได้ไอเดียทำแบบว่าร้านคาเฟ่ของเขา
ให้มันเก๋มีรถไฟจิ๋วชมไปคุณอาจจะไม่ต้องแบบเดินไกลอะ
มันเหนื่อยใช่ไหมเขาก็เนี่ยทำรถไฟจิ๋วชมทุ่งไป
มีดงตานแบบนี้สวยเห็นไหมเนี่ยชมทุ่งบรรยากาศดีนะคะ
แล้วคาเฟ่ของเขาเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงหนึ่งทุ่ม
หยุดทุกวันอังคารที่สองและสี่ของเดือนนะจ๊ะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหลากหลาย

แต่ว่าเซอร์เนจิกซิกเนเจอร์ของเขา

เขาจะขับชมบรรยากาศทุ่งนาเขียวขจี
ดงตานที่ขึ้นอยู่โดยรอบแล้วให้คุณถ่ายรูป
ถ่ายวีดีโอกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ
ค่าบริการหกสิบบาทต่อสองรอบ
สองรอบเลยเหรอ ใช่
บาทต่อสองรอบนะคะใครสนใจ
แวะกันไปได้นี่ผัดไทยกุ้งสด น่ากิน เนาะ อาหารเขาก็น่ากินน่า ทาน

ไปนั่งรถไฟซะหน่อยจะนั่งตั้งแต่เช้ายันเย็น

วนอยู่แค่นั้น อยู่ในทุ่งของเขา
ในคาเฟ่ของเขาคุณจะไปเชียงใหม่คุณไปนั่งหัวลำโพง

ทุมแล้วกันเนอะพรุ่งนี้ชมวิวสวยนะ